เจ้าระเบียบจนผู้ชายจะอยู่ด้วยได้อะ

ตุ๊กมีได้แต่อาจารย์กำลังจะสื่อสารว่า

แล้วเขามีความรักอะค่ะ

งไม่ใช่ว่านักแสดงทุกคน แล้วแต่คน

บางคนก็ได้ เพราะว่าอันของตุ๊กเป็นลาหูอะไรนะ

พี่เคนไงเนี่ยกำลังจะพูด
คนพวกนี้เขามีดวงจิตวิญญาณในดวงชะตาดวงดาว
เนี่ยเป็นดวงดาวที่เป็นซุปเปอร์สตาร์ตลอดการ
ที่เหมือนว่าเมื่อจะมีใครเขาก็เล่นได้
แต่ตุ๊กมันไม่ใช่ ตุ๊กตุ๊กนี่มันไม่ใช่ไงตุ๊กตุ๊กเธอจะต้อง เราก็รอดูเขาเนาะ
แต่ณวันนี้แล้วณวันนี้แล้วมันผ่านการนั้นเวลานั้นไปแล้ว
จะมีใครก็คิดดูดีว่าชีวิตในดวงชะตานี้
ถ้าอยู่เป็นโสดกับมีครอบครัวโสดจะดีกว่า
แต่โสดไม่ใช่แปลว่าไม่ได้แอบอะไรถูกต้องไหมอาจจะมี
แค่อย่าเอิกกระเริกอย่าเอิกกระเริก เหมือนทุกวันเนี้ย
ถ้านักข่าวถามก็ตอบให้หมดว่าไม่มี
ไม่ต้องไปโกหก ตอนนั้นจบกับอาจารย์บ๊วยเพราะอะไรอะ
พี่บัวอยากจบค่ะอันนี้เอาคำพูดแบบสั้นความหมายดี

ไม่เคยคิดภาพที่จะจบใช่อันนี้ก็เกี่ยวนิดนึง

จะอธิบายฝั่งดวงชะตานี้เนี่ยคนที่มีราหู
วงชะตา แปลว่าคู่นั้นจะต้องพัดพรากแตกแยก
จบความสัมพันธ์ในความเป็นชีคู่ พี่บ๊วยเลือกที่จะมาพูดว่าเออแยก ขอหย่า สรุปผู้ชายขอหย่า อ๋อใช่ทำไมเธอไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ย ฉันไม่อยากจะเชื่อ ผู้หญิงสวยๆอย่างนี้
หนูไม่รู้ความรู้สึกพี่นะคะแต่ว่าหนูเออรู้สึกจริงๆคือรู้สึกจนคนที่สนิทก็จะเป็นห่วงว่า
อย่างน้อยคือก็ต้องไม่โทษตัวเองต้องก้าวเดินต่อไป
หนูก็มั่นใจว่าหนูแค่รับรู้นะหนูว่าหนูไม่ได้โทษตัวเอง
แต่หนูเริ่มรู้คือเห็นเลยติ้งเลยความผิดของตัวเอง
คือไม่แปลกมากไม่ได้แอปนะคะแต่ความรู้สึกหนูโกรธ
ใครบางคนหนูจะรู้ว่านี่เรียกโกรธแต่หนูไม่ได้รู้สึกโกรธจริง
หนูก็มองไปสองอย่างว่าหนึ่งเราเห็นความผิดตัวเอง
สองคือเอ๊ะหรือว่านี่มันเป็นความรักจริงนะ
หนูเชื่อว่าความรักหนูบริสุทธิ์เพราะว่าหนูไม่ได้โกรธอะไรอย่างนี้ค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นทุกเรื่อง เรื่องการดูแลเรื่องเซ็กเรื่องทุกเรื่อง
ว่ามันมีผลหมดแล้วพี่ดูก็เคยสอนว่า
จริงแล้วคนเราแบบมาเป็นสามีภรรยากันไม่ว่าเกิดอะไรขึ้น

ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ถ้าบ้านเราแข็งแรงจริงอะไรก็

งั้นแสดงว่าวันนั้นเราก็ยอมรับ
ยอมรับแต่โดยดีในสิ่งที่เราเห็น เออไม่อยาก

ก็พยายามยื้ออยู่สักพักนึง หนูพยายามซ่อมแซมมัน
พยายามรอเปลี่ยนใจอะไรอย่างนี้

พี่เบิร์ตก็ยืนยันว่าขอหย่า ก็เป็นตาม

คือน้องทั้งสองคนหลานสองคนนี้

แล้วก็รักลูกค่ะ แบ่งวันแบ่งวันกันยังไง

พี่บ๊วยจะต้องได้ไปค้างเนี่ยเดือนละสองคืน

แต่ก็คืออย่างต่ำเป็นเดือนละสองคืน

เขาคงเห็นทุกอย่างเป็นปกติของบ้านเราใช่
คือคือเห็นเราทำทุกอย่างให้เป็นปกติ
เพียงแต่ว่าไม่มีพลังเนกาทีฟในบ้าน

ในแบบที่แม่ไม่มีวันมีเพราะแม่เป็นแบบอย่างผู้หญิง

ไม่รู้ว่าด้วยเพศเขาอยากเล่นกับผู้ชายหรือว่าอะไรอะไรอย่างนี้

แบบเป็นเรียกว่าเป็นเมนเลย
เป็นเมนเพราะว่าตามข้อตกลงด้วย

เออเหนื่อยอะเหนื่อยอยู่แล้วค่ะแต่มันเป็นความเหนื่อยที่เราเลือกเอง
เหมือนกับว่า ไม่ไม่คือจริงแล้วลูกให้

เราอยากทำแบบนี้คืออาจจะทำงานได้สตางค์น้อยหน่อย

แล้วหลังนั้นรับลูกแล้วอยู่กับเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ย อืมอืม

คือได้ทั้งสองอย่าง เหมือนเหมือนใช่ เราเลือก อาชีพแม่
เหมือนไฮเปอร์แต่จริงแล้วทำอะไรก็ไม่เต็มเวลาสักอย่างค่ะ

มันจะเป็นองค์ประกอบที่ทำให้ชีวิตนั้นรุ่งโรด
ลูกจะเป็นลูกที่เป็นอภิชาตบุตร

หนูเลี้ยงลูกเหมือนที่พ่อแม่เลี้ยงหนูไหม

พอดีว่าเรื่อง rhythm มันน่าเป็นเรื่องสำคัญของเด็ก

คือเขาควรจะได้รู้ว่าจะได้กินอะไรกี่โมง

แต่ว่าคือกินนอนเป็นเวลา

วันนี้ฉันจะได้กินข้าวกี่โมงวันนี้ฉันจะนอนที่ไหน

เขาจะรู้พอเด็กมันเสถียรข้างในมันมันสีเขียวอะเขาก็จะ

มันก็จะมาช่วยตรงนี้เขาเองก็จะรู้พอเจ็ดโมงครึ่งเขาก็ใส่ถุง

เด็กมันมีอะไรทำมากไปกว่าจะต้องดูทีวี
คุณไม่ให้ลูกคุณดูทีวีถึงอายุเท่าไหร่
ตามทฤษฎีมันก็สักสิบห้าแต่เราก็ไม่ได้รู้ว่าโรคมันเปลี่ยนไปทุกวันเราก็
เด็กถึงอายุสิบห้าเหรอคะ ก็ตั้งใจไว้
มันยังไม่จำเป็นนะคะแล้วตุ๊กก็เชื่อว่าของแบบนี้หัดวันเดียวก็เก่งแล้วคือเด็ก

สมองมันเจริญเติบโตด้วยการวิ่งเล่น

ไม่หรอกอันนี้มันเป็นบรรลุทีหลังเหมือนกัน

เขาศึกษามาในแนวลายนี้เดิมอยู่แล้ว

แต่จริงแล้วคือโดยโดยรวม และทีวีซ่อมยังที่บ้าน
อยากในการซ่อมด้วยลองลองเป็นเครื่องปิ้งขนมปัง
ก็ซ่อมไปแล้วว่าเป็นเรื่องของกิน เขาเลือกแล้วเขาเลือกแบบนี้

ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ลูกแล้วไม่คิดจะหาผู้ชายใหม่แล้วเหรอ?
อาจารย์อาจารย์คะหนู คือแค่อยากรู้หนูไม่แต่งงานครั้งที่สองใช่ไหมคะ ตามดวงมีไหมคะ
คือเวลาใครมาจีบจะได้ไม่ต้องวิเคราะห์ว่าเขาเป็นคนดีหรือเปล่า

ตอนนี้อาจารย์หมดพลังเพราะว่าตุ๊กดูดพลังไป คืองงไงก็

ว่าถ้าสมมุติไอ้ตุ๊กมาออกรายการพิธีกรไปนั่งดูก็
คือราศีราศีมีน
อันนี้หนูไม่ถามนะคะนางถาม
ศีมีนเนี่ยเป็นราศี เราไม่อยากบอกเลย

เรารู้เข้าใจความรู้สึกพ่อหมอแล้วว่าเวลา
เราจะว่าใครมันเหมือนไปตัดสิน

อัดนะที่จะพูดนะเพราะว่าชาวราศีมีนราศีพิจิก อย่างนั้นจะพูดให้ฟัง
ดวงคุณตุ๊กอยู่ราศีมีนราหูเร็งลักษณ์เป็นดวงชะตาที่เป็นแม่ม่าย
มีแล้วต้องหย่าต้องเลิกมีแล้วไม่มีความสุขมีปัญหา

แต่ สามารถที่จะมีคู่ได้ในกรณีที่คู่นั้น เป็นชาวต่างชาติต่างภาษา
เป็นพ่อม่ายที่ไม่นำพาเมียนั้นจากไป
เป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิต
และคิดจะได้ตุ๊กนั้นเป็นเพื่อนใจ
เวลาสื่ออื่นที่ไม่ใช่รัฐทีวีก็ตัดโชะตรงนี้
เป็นแม่ม่ายแล้วจบ หนูเข้าใจ เออ

คือหมายถึงว่ามันมันแยกกันมันทิ้งเอาไว้คนหนึ่งอยู่คนหนึ่งไป
ถ้าเธอไปดูยาย่าไปดูคิมเบอร์รี่แม่ร้างเนี่ย

ดีนะที่เป็นรุ่นฉันเนี่ยแม่ ใช่อาจารย์ต้องแบบ
คือหมายว่า ชีวิตอันนี้มันสามารถจะมีได้แต่คนนั้นเป็นใคร ร้างลา
คนนั้นอาจจะเป็นคน เป็นคนที่สูงวัยแต่นี้คนสูงวัยแต่นี้ ห้าม

เออตุ๊ก

ถามเล่นเลยค่ะแสดงว่าไม่สามารถมีแฟนเป็นคนไทยได้เลยค่ะ

ไม่จริงไม่จริงไม่ใช่ คนสามสิบแปดยังโสดก็แปลกๆนะ แล้วทำไมโสดแล้วสามสิบแปดแล้วก็น่ากลัว โสดก็มีโสดก็มี เฮ้ยอาจารย์ตั้งสี่สิบกว่าแล้วยังโสดสี่สิบห้าเนี่ยเออเอออาจารย์เจเกอไม่ได้เป็นอะไรนักหนาเออมันก็มีคน อาจารย์อย่าประกาศนะเดี๋ยวเขาหาว่าเป็น ก็กลัวไงพอมันเอามาคิดจริงๆเวลามีคนมาจีบต้องหาพ่อไม้แล้วต้องหาพ่อไม้ตั้งหน้าตั้งตาหา เฮ้ยตุ๊ก

ก็เพราะที่ผ่านมามันจนเลยต้องทำงานอย่างหนัก

แต่ไม่มีก็ดีกว่าเหรอคะ
กรรมอย่างหนึ่งมีแล้วทุกข์เช่น

ฟังนะหนึ่ง แต่ตุ๊กจะทุกข์มากคนอื่น

หนูเป็นคนไม่หึงแต่จะห่วงอย่างนี้มากกว่า
ไม่ได้ว่าห่วงว่าจะไปอะไรกับใคร อ๋อ

อันนี้ถ้าหึงก็หึงมากกว่าคนธรรมปกติธรรมดา

จริงเหรอไม่เคยหึงเลย ดูที่เด็กๆสิเด็กๆเด็กๆเด็กๆ

เข้าก็ได้แต่เอางี้เรื่อง
เอาลูกเข้าวงการเอาตัวเข้าไปอยู่ไหนก่อนดีไหม

เมื่อไม่ใช่วงการบันเทิงแล้ววงการบันเทิงได้ได้ให้อะไรกับตุ๊กไหม
ให้ให้ความเป็นคนรู้จักและคุ้นเคยในจิตวิญญาณ

วันนี้คนเขาเออตุ๊กอยู่ไหนเออเขาเป็นแม่

ตุ๊กก็ต้องหาทางทำธุรกิจเพราะเราต้องอยู่ในธุรกิจหรืองาน

งานที่ควรจะทำคือเป็นธุรกิจของตัวเอง

หรือจะเป็นเรื่องเกี่ยวข้องเสื้อผ้า
ของสวยงามหรืออะไรแบบนี้

ไม่ได้เลยเพราะตานุกรรมพันธุ

ลากรากเชื้อหน่อเนื้อ

ความสวยความงาม ใช่ไหม ค่ะ

แต่ถ้าเกิดแปรรูปจากเกษตรมาเป็นอาหารสุขภาพ
แล้วตั้งแต่นับหนึ่งตั้งแต่ทำจนถึง

เจ้าของที่ดินเจ้าของที่ดิน ต้องเป็นเอง

เวลามันเกิดเวลาขนมปังชิ้นหนึ่งเนี่ยนะเคยพูดหลายครั้ง แบ่ง ค่ะอาจารย์
ปีนี้ฮะหลังจากหนึ่งกันยายน ใครที่ทำการเกษตรแล้วมีโอกาสรวย

เราไม่สามารถดูได้แบบนี้
เขาอยู่ราศีมีนธนู
ดาวเจ้าเรือนของคนที่จะเป็นคนทำการเกษตรได้เนี่ยมัน
เช่นคนเกิดราศีเมษอย่าง แม่หมอแมม

มันเหมือนผีจับยัด ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ได้โชคเข้าใจไหม อืมคือมันดีปลูกต้นไม้ ปลูกตายหมดแม่ปลูก ดี อ๋อ แม่ราศีอะไรคะ ไม่ต้องไปปลูกคนแบบนี้
ขอให้ไปเป็นเจ้าของในกิจกรรมกิจการ

คือด้วยว่าคนเกิดในที่มีดาวเสาในเรือนกรรมะ
ทีนี้ถามว่าแล้วถ้าเกิดดูจรอะ

คุณนั่งดูกันเป็นล้านล้านคนผมดูให้ไม่ได้หรอก

เหตุการณ์จากนี้หนึ่งกันยายนไปนะใครที่ทำการเกษตรดีราศีกุม
ราศีพิจิกเนี่ยสองราศีเนี่ย
ถ้าเกิดทำการเกษตรนะพอจะขยับขยื่นเคลื่อนเดินหน้า
ให้ลืมตาอ้าปากได้ครับ

มีปัญหาสุขภาพอยู่เรื่องเดียว
มดลูกกับช่องท้องจะมีปัญหา
เพราะดาวอังคารในมดลูกเป็นนิดเนี่ยเป็นนิดเนี่ยเสื่อม
ทำไม

ถ้าเห็นว่าดวงนี้อยู่คนเดียวดีกว่าแต่งงาน